ในกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็เป็น
ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบห้าที่บุรีรัมเกมนะคะ
การแข่งขันฟุตซอลชายรอบชิงชนะเลิศนะคะ
ระหว่างกรุงเทพมหานครแชมป์เก่าเจ็ดสมัย

ทั้งคู่เคยเจอกันในรอบแรกนะคะ
กรุงเทพถล่มเอาชนะไปได้ก่อนหกประตูต่อ

ก่อนที่พิเรตที่สองค่ะจะถูกกรุงเทพมหานครเร่งสามลูกรวด
แล้วได้จากแฮทริกของคนคนเดียวนะคะนั่นคือธีรศักดิ์เผยพิมายผู้เล่นตัวเก่ง
จบเกมก็เป็นกรุงเทพมหานครที่เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งคว้าเหรียญทองไปครอง

ส่วนอันนี้ข่าวนี้พี่เจน่าจะชอบ สาวสวยที่มาเชิญเหรียญรางวัลในกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดบุรีรัมย์
แต่ละคนหน้าตาดีอยากรู้ไหมเขาคัดเลือกกันมายังไง

คือเขาคัดเลือกกันมาด้วยฝีมือของพี่ทหาร
คือเป็นพี่ๆทหารนะคะจาก มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ร่วมกับกองพันทหารราบที่ สี่ กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม จังหวัดบุรีรัมย์เป็นผู้คัดเลือกเข้ามา
หลักเกณฑ์ในการคัดเลือกที่พี่ๆทหารเขาใช้หลักเกณฑ์นี้นะเขาบอกว่าขอเน้นผิวขาวและที่สำคัญคือต้องยิ้มสวย
ส่วนใหญ่ก็เป็นนักเรียนนะคะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรัมย์ค่ะ
ก็แหมพี่พี่ทหารเขาตาดีนะ
ก็แล้วแต่แต่ถ้าบางคนชอบผิวค้ำก็ไม่มีสิทธิ์เลือกเลยนะเนี่ย
แต่น่ารักยิ้มหวานนะคะไปฟังเสียงความรู้สึกจากพวกเธอกันค่ะ
ครั้งหนึ่งเราก็อยากมาทำงานของระดับชาติบ้างค่ะ ใช่ค่ะ มาร่วมกิจกรรมอะไรอย่าง นี้แล้วเรื่องเงินทองไม่ได้หวังไม่ได้สนใจ เออเห็นว่าได้ข่าวว่าได้แค่ ไม่ได้หวังเลยค่ะ
ร้อยแปดสิบป่ะ ฮะ คือน้อยมากเลยนะ ใช่ค่ะได้ ร้อยแปดสิบ มาที่ใจแล้วก็ประสบการณ์มากกว่าค่ะก็ฝาก แรงเชียร์แรงใจจาก

มาเชียร์บุรีรัมย์เกมครั้งที่ สามสิบห้า กีฬาเยาวชนแห่งชาติที่นี่ด้วยนะคะ แหมยิ้ม หวาน ไม่ได้ มองมองจอเพลินเลยนะเอาละครับ

ได้ไหมพอไหวไหม ย้อนอดีตไปไกลนะครับ